คือลูกสาวอดีตอสมคนหนึ่งในอำเภอเมืองบุรีรำเนี่ย
เธอบอกว่าแม่ของเธอส่งเงินสมทบกองทุนชาปนกิจสงเคราะห์ไปอย่างต่อเนื่อง
แต่ปรากฏว่าพอแม่เสียชีวิต
เงินที่เคยส่งไปไม่ได้รับกลับคืนมา
ทีนี้จะจัดการงานศพกันอย่างไร
ทางกองทุนบอกว่าแม่ของเธอไม่เคยมีชื่ออยู่ในระบบมาก่อน

แต่ทีนี้พอแม่ตายเอ้า
แล้วจะมีเงินที่ไหนมาจัดการศพล่ะนะฮะ
ผู้สิทธิ์ข่าวได้รับการร้องเรียนจากผู้หญิงคน
คือนางสาวชนธิดาชมภูกุลอายุสี่สิบสี่ปีเป็นชาวบ้าน
ในตำบลบ้านยางอำเภอเมืองบุรีรำนะฮะ

จากกองทุนชาปนกิจสงเคราะห์อสมอำเภอเมืองบุรีรำ

แล้วก็มีการจะไปเบิกเงินกัน
กลับถูกแจ้งว่าไม่มีชื่ออยู่ในระบบ
ทำให้ตอนนี้นะฮะไม่มีเงินมาจัดงานศพแม่
ก็ต้องไปกู้หนี้ยืมสินมาจัดงานให้

แม่ของเธอชื่อนางทองเพียรชมพูกุลอายุเจ็ดสิบห้าปี
เสียชีวิตด้วยโรคติดเชื้อในกระแสเลือด
แม่เคยเป็นอสมอสมก็คืออาสาสมัคร

แล้วก็เมื่อปีสี่เจ็ดก็เข้าร่วมกองทุน
ปนกิจสงเคราะห์อสมนี่แหละ
แม่ก็ส่งเงินไปตั้งแต่ปีสี่เจ็ดนะคุณ
ส่งเงินไปให้กับประธานหมู่บ้าน
ประธานหมู่บ้านก็เอาเงินไปส่งต่อให้ประธานตำบล
เพื่อนำไปส่งเข้ากองทุนทุกปี
พอแม่อายุมากก็ลาออกจากการเป็นอสม.
ส่วนตัวลูกสาวคือเธอคุณชนธิดา
ก็เป็นคนส่งเงินสมทบแทนแม่ทุกปี

ล่าสุดเมื่อปีก่อนได้จ่ายเงินสมทบไปอีกหกร้อยสิบบาท

นำหลักฐานไปขอเบิกค่าปลงศพกับกองทุน
ซึ่งถ้าคำนวณแล้วน่าจะได้เงินประมาณ หกหมื่นเจ็ดพัน บาท

ไม่มีชื่อของแม่ของเธออยู่ในระบบ
ตกใจมากเลยทั้งที่เธอยืนยัน
แล้วก็เอาบัญชีเอาอะไรมาบอกว่า
ส่งเงินเข้าสมทบทุกปีเลยนะฮะ

เงินจัดงานศพก็ต้องไปกู้หนี้ยืมสินมา
จริงหวังจะได้เงินจากกองทุนนี้ไปใช้หนี้

เข้ามาตรวจสอบให้ด้วยว่าเกิดอะไรขึ้นกันแน่
ทีนี้เธอก็ร้องเรียนสื่อมวลชนกันก่อนแล้วฮะ
เราก็ต้องตามต่อแล้วก็เป็นแนวทางในการช่วยเธอด้วยนะ

ใช่ค่ะต้องตรวจสอบนะคะเวลาส่งเงินอะไรไปเนี่ยต้องตรวจสอบนะคะ